ดูข่าวยินดีดีกว่าเมื่อวานเราไปมาเนาะ

ผู้ประกาศของเราเนี่ยเดินขึ้นรับรางวัลกันขา

ดิฉันก็เป็นตัวแทนอันนี้เดินสวยนะคะ

คือตอนแรกไม่คิดว่าจะได้แต่ก็ยินดีด้วยนะคะ

ในฐานะคนทำวงการทีวีเนี่ย
แล้วเห็นพี่เพื่อนในวงการของช่องเรา

ทอล์กนะคะรายการถามตรงจากพี่จอมขวัญ

แล้วท็อกนิวโชว์เราก็แบบโดดเด่นเราก็อยาก
คือเรามีไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
มีถูกเสนอชื่อเข้าชิงไปหกรางวัล
สาขารางวัลและเรากวาดมาได้ถึงสี่สาขา
มือให้ด้วยนะคะ ปรบมือสิคะรออะไร

หนึ่งในรางวัลนั้นก็คือน้องมิวนิษฐา ค่ะ
นะคะน้องมิวนิษฐาก็มีข่าวด้วย
คือเขาควงแฟนหนุ่มไฮโซเซนไปทานข้าวกับแก๊งเพื่อนไงคุณ
คือมิวก็บอกว่าเป็นการรวมตัวปกติไม่ได้ไปเปิดตัวอะไรเลยนะคะ
แล้วก็ฝ่ายชายก็เจอเพื่อนของเธอบ่อยด้วย
พอถามถึงสถานะตอนนี้มิวก็ขอตอบสวยว่า
ยังไม่พร้อมเรียกแฟนแต่ยกให้ไฮโซเซนเนี่ยเป็นคนที่หวังดีต่อกันค่ะ
ปั๊วแต่นั่งข้างกันนะอืมไปฟังค่ะ
ไม่ได้เปิดตัวค่ะก็เหมือนแบบว่านัดไปทานข้าวกันอะไรอย่างนี้
ลงรูปมิวกับเพื่อนค่ะคือไม่ค่อยเป็นคนชอบโพสต์แบบเรื่องแบบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
กลัวเขาน้อยใจไหมคะไม่โพสต์

ไม่ได้แบบอยากจะปิดหรืออยากจะเปิดอะไรอย่างนี้
ก็ใช้ชีวิตที่แบบเราสะดวก
สถานะเรียกอะไรดีคะ

เป็นแฟนหรือยังคะ
ยังยังไม่ใช่แฟนนะคะ

ตายอยู่นะคะคุณผู้ชม แต่
ก็จะชอบทานอาหารเหมือนเดิมเนาะสไตล์อาหารญี่ปุ่น

แล้วอาหารญี่ปุ่นสมัยนี้คุณผู้ชมไม่ใช่มื้อละแบบสองบาทสามบาท
สมัยก่อนก็ไม่สองบาทสามบาทเหมือนกัน
จริงไฮโซเขากินข้าวกันแบบนี้แหละค่ะ
เอาเป็นว่าก็เป็นเรื่องความรักแหละไม่เข้าใครออกใคร